ว จ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะควันพี่
เต๋วผิดพี่ให้อภัย ถึงใครเขาไม่ปราณี
เถิดคนดีพี่ยังต้องการ
ขอบคุณค่ะ

พอร้องเสร็จปุ๊บกลับมาอยู่ท่าเตรียมพร้อม เหมือนเดิม

คือเราฝึกมาอย่างนี้เลยต้องผายมือตอนจบอย่างนี้
ใครสอนใครสอนพี่ชิว ชิวครับ
ร้องไปแล้วเป็นไงคะอาจารย์ผู้ฝึกสอน
ก็ทำได้เกินกว่าที่ซ้อมมาค่ะ

ในเพลงแรกเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ เพลงที่หนึ่งครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องเชนร้อง
ได้ครับ
ได้ครับ

ประเดิมแล้วค่ะในเพลงแรกแบบนี้ค่ะ
รับแล้วค่ะ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นครับ
จากเพลงของคุณสาริกากิ่งทองนะครับ

ก็ดูเป็นเด็กที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นนะครับ
แล้วก็ดูจะเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายนะครับ

แต่ถ้าปกติอยู่ข้างนอกเขาจะไม่นิ่งอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่ามาปุ๊บคุณแม่ก็สั่งว่าชึบไม่ได้จะต้องเรียบร้อยแล้วก็น่ารัก

เราก็จะต้องมาติดตามนะฮะความน่ารักของนักสู้รุ่นจิ๋วของเราน้องเชน
ดูสิว่าเขาจะทำให้ คุณตาคุณยายของเขาได้กลับมาอยู่คลองรักร่วมกันได้จูจีกันสำเร็จหรือไม่
ต้องการสามแสนนะฮะแปดเพลงเหลืออีกเจ็ดเพลงครับคุณผู้ชมมาเป็นแรงใจให้กับน้องคนนี้นะครับ
น้องเชน ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุนจิ๋วในคราวต่อไปนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับคุณผู้ชมเปิดมาเลยนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง หกโมงตรงนะครับ สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติแล้วพบกับเราสองคนได้ทั้งสองวันครับ
ค่ะจบจากรายการของเรานะคะพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะกับรายการเกมต่อชีวิตค่ะสี่คำถามกับเงินหนึ่งล้านบาท
คุณผู้ชมคะชีวิตมีค่าเสมอค่ะค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนบ้านสู้นะคะ

ติ๊งแน่เพลงพี่เป๊กกี้มันยากกว่า

งั้นขอฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ลงรถทัวร์พอขึ้นผิดทาง
ไม่รู้จะขึ้นทางไหนครับ

กันซะเลย
ป้าป้าไปหน้าเลยหันไปหน้าหัว ขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่าง